แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เดือดเหมือนกันนะสำหรับกลุ่มราษฎรที่มีการลงถนนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดรอบสองเริ่มซาซาลงนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยชัดเจนเลยนะคะว่า
ม็อบราศดรปะทะเดือดตำรวจยิงแก๊สน้ำตากระเจิงนะคะ
เราประมวลภาพของเมื่อวานให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ค่ะคือเริ่มตั้งแต่สักประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
ลานอนุสวรีประชาธิปไตยตรงจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ผ้าสีแดงยาวประมาณสามสิบเมตรค่ะ
พานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้เนี่ย
เอามากางให้ประชาชนได้เขียนความในใจ
ว่าต้องการให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ
เมื่อวานเขาจัดกิจกรรมภายใต้แคมเปญที่ชื่อว่า
นับหนึ่งถึงล้านคืนอำนาจให้กับประชาชน

บอกว่าภายในเจ็ดวันต้องปล่อยเพื่อนเราออกมาจากคุก
โดยเฉพาะสี่แก่นำกลุ่มราศดรค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยนายพระฤทธิวรักษ์
นายอานนท์นำพานายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์
นายปฏิวัติสาหร่ายแย้มนะคะ
แน่นอนว่าท่ามกลางการดูแลของ กลุ่มกาดราษฎรค่ะ

คือที่ลานอนุสาวรีประชาธิปไตยเนี่ยยังไม่มีอะไรมากช่วงบ่ายนะคะ
ต่อมาค่ะแกนนำอย่างพานุพงศ์จัดนอก
หรือว่าไม้เนี่ยพอเดินทางมาถึงที่ชุมนุมนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
มีการนำรถบรรทุกหกล้อขนเครื่องปั่นไฟดัดแปลงเป็นรถนะฮะ
เป็นเวทีปราศัยเคลื่อนจาก ด้านนอก
เข้ามายังบริเวณริมฟุตบาทหน้าร้านแมคโดนัล
ตรงลานอนุสาวรีประชาธิปไตยนะคะ
ไม้บอกว่าคือการทำกิจกรรมนี้
ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงหรือว่าการปะทะขึ้น
ส่วนกำหนดการยืนยันว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์
แต่ยังไม่สามารถบอกได้นะตอนนั้นว่าจะเป็นอะไรนะคะ
เคลื่อนขบวนไปจุดอื่นหรือไม่อย่างไร
อันนี้เราประมวลภาพตอนบ่ายให้คุณผู้ชมดูกันก่อนนะคะ
คือเขาบอกว่าจะเคลื่อนขบวนหรือไม่

หากมีการสลายการชุมนุมก็จะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ต่อมาค่ะเหตุวุ่นวายมันเกิดขึ้น
เมื่อพันธุ์ตำรวจเอกทศพลอำภัยพิพัฒน์กุล
เป็นผู้กำกับสนสำราญราช
อ่านประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ให้กลุ่มราศดรแล้วก็มวลชนยุติการชุมนุม
เพราะอาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วการกระทำลักษณะนี้เป็นการรวมตัวกัน

ก็เลยทำให้บรรดากลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็แกนนำ
ไม่พอใจมีการเคาะหม้อตะโกนด่าทอ

จนต้องถอยร่นออกไปก่อนนะคะเพื่อลดการเผชิญหน้า
ขณะที่กาดก็ขอให้มวลชนกลับเข้ามาเช่นเดียวกันนะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
ไม่ได้มีการให้มวลชนยืนต่อแถวรื้อต้นไม้ออกจากฐาน
อนุสวรีประชาธิปไตยบอกว่า
การวางต้นไม้ปิดเนี่ยปิดกั้นแบบนี้เนี่ย
ก็เหมือนกับเป็นการย่ำยีเสรีภาพประชาชน
ทำลายประชาธิปไตยต้องนำอนุสวรีประชาธิปไตย
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ปกป้องประชาธิปไตยกลับมาให้ได้
ต้นไม้บางส่วนค่ะถูกนำไปวางเรียงเป็นตัวเลข
หลังจากนั้นก็ทำกิจกรรมเคารพทงชาติ
ก่อนช่วยกันนำผ้าดิบสีแดงไปพันรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
จากนั้นนายอัตภพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่

หรือไม่ให้ประกันตัวเพื่อนเราจะกลับมาเจอกันอีกแน่
นี่คือมหาสงครามที่เราจะเอาเพื่อนเราทุกคน

ถ้าไม่ปล่อยเหนืออีสานใต้
ลักษณะคือประกาศศึกใหญ่กับรัฐบาลนะคะ
ทุกเส้นทางจะมุ่งสู่กรุงเทพมหานคร
ขอให้พี่น้องทุกภาคจงเตรียมตัวให้พร้อมเจ็ดวัน
ถ้าไม่ปล่อยตัวเจอราศดรทั้งประเทศ
นี่คือวันประกาศศึกเตรียมหม้อหายมาด้วยต้องไล่พระเด็จการ
ต่อมาหลังจากนั้นสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
อัธพลก็ประกาศให้มวลชนเตรียมเคลื่อนย้ายขบวน
ออกจากอนุสวรีประชาธิปไตยไปยังศาลหลักเมืองค่ะ
ใช่ครับนั่นแหละฮะหลังจากที่ประกาศปุ๊บ
หลังจากกิจกรรมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
กลุ่มมวลชนก็มีการเคลื่อนไปที่ศาลหลักเมือง
แต่ว่าสารหลักเมืองจุดนี้คุณผู้ชมนะฮะมันก็มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันขึ้น
มีการปะทะกันขึ้นมีการคว่างปลาข้าวของใส่กัน
แล้วมันก็มีเสียงดังขึ้นมาเป็นระเบิดปิงปอง
จุดนี้ค่อนข้างจะคุกกลุ่นแล้วก็ตึงเครียด
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมถูกจับตัวด้วย
ไปฟังเสียงบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ
เป็นแนวปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับฝั่งของผู้ชุมนุม

สถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นมา
สุดท้ายต้องสั่งให้เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝุงชน
เข้าไปประชิดกับแนวของผู้ชุมนุมเพื่อเป็นการเตรียมสลายการชุมนุมนะฮะ
อันนี้ฝั่งนี้นักข่าวเราอยู่แนวด้านหลังของเจ้าหน้าที่
ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีบรรยากาศให้เห็นเหมือนกันแหละนะครับ
คือก่อนหน้านั้นต้องบอกว่าสองทุ่มนะฮะเจ้าหน้าที่ได้อนุญาตให้แกนนำราษฎรนะฮะสี่คน
ก็มีนายอัตภพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่นายนวัดเลี้ยงวัฒนาน
นางสาวนัทธิดามีวังปลาแล้วก็นางสาวเบนจาอปันเนี่ย

เสร็จปุ๊บเนี่ยอัธพลกับพวกก็ทำการเทน้ำลงบนพื้นคล้ายกับการกรวดน้ำแบบนั้น
พร้อมกล่าวขอให้สารเจ้าพ่อหลักเมืองคุ้มครองกลุ่มราศดรกลุ่มมวลชนของพวกเรา
นะฮะหลังจากนั้นครับอัตภพลก็กลับมาที่รถปราศัยย้ำถึงการเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ชุมนุมสี่คนที่ถูกจับไป
ต้องปล่อยภายในเจ็ดวันก่อนกำหนดเดี๋ยวนัดชุมนุมใหม่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้
จากนั้นก็ประกาศยุติการชุมนุมไปประมาณสองทุ่มครึ่ง
แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ชมนุมบางส่วนครับคุณผู้ชม
ถึงแม้แกนนำจะประกาศแยกย้ายเขาก็ตามแต่ว่ายังมีบางคนนะฮะยังคงรวมตัวกันอยู่
แล้วก็เรียกร้องให้ทุกคนกลับมารวมตัวกันใหม่อย่าเพิ่งกลับ
ระหว่างนั้นเองก็จะมีการสาดสีคว่างปลาเข้าของเป็นระยะ
จนถึงสักประมาณสามทุ่มตำรวจต้องประกาศให้ผู้ชุมนุมแยกย้ายกัน
ขอให้แยกย้ายกันภายในสามสิบนาที
แต่หลังจากที่มีการประกาศจากเจ้าหน้าที่เอง ก็เหมือนกับมีการคว่างปลา เข้าของใส่กัน
แล้วก็มีเสียงระเบิดปิงปองดังขึ้นมาอีกเป็นระยะนะฮะ
จนทำให้ต้องมีการประกาศเตรียมใช้รถฉีดน้ำ
แล้วก็เตรียมเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มบุคคลที่ปลาเข้าของมา
จนกระทั่งสามทุ่มครึ่งนะฮะเขาบอกว่าสามารถที่จะกดดันกลุ่มผู้ชุมนุมให้ที่เหลือเนี่ยออกไปออกไปจากจุดนี้ได้ทั้งหมดเลย
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยทีมข่าวเราไปถามทางด้านของท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญท่านก็ยืนยันนะฮะว่าการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นของตำรวจเนี่ย
ตำรวจไม่ได้ใช้กำลังสลายการชุมนุมอันนี้ตำรวจเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่มีการคว่างปลาวัตถุระเบิดมามีการปลาก้อนหินขวดน้ำสาดสีหรือว่าน้ำมันเครื่องมา
อันนี้ตำรวจบอกว่าเป็นการปามาจากฝั่งผู้ชุมนุมหลายครั้งจนทำให้ตำรวจบาดเจ็บไปกว่ายี่สิบนาย
แล้วก็ทำให้มีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ ก่อเหตุซึ่งหน้าแล้วก็ส่งดำเนินคดีไปสิบเอ็ดคนครับ
อันนี้เป็นการออกมาให้ข้อมูลของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมช่วงกลางดึกเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ได้มีการนำตัวผู้ชุมนุมทั้งสิบเอ็ดคนที่โดนจับไปจากการกระทำซึ่งหน้าเนี่ยนะฮะ
ไปสอบส่วนที่กองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดนภาคหนึ่ง ที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงที่ปทุมธานี
ประกันตัวนะฮะก็จะใช้ตำแหน่งถ้าเกิดอนุญาตให้ใช้ก็ขอใช้ตำแหน่งประกันตัวออกมาทั้งหมดเลย
แต่ทางตำรวจไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในก็ไม่สามารถเข้าไปดูได้ว่ามีผู้ถูกจับทั้งหมดกี่คน
แล้วก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการประกันตัวผู้ชุมนุมได้นะครับ
ตรงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยส่วนสอนอนางเลิ้งแม้ว่าแก่นำจะประกาศยุติการชุมนุมแล้ว
ก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นครับคุณผู้ชมครับเมื่อมีวัยรุ่นเนี่ยไล่ยิงกันปรากฏว่ามีคนบาดเจ็บไปคนหนึ่ง
แล้วก็ตำรวจเนี่ยจับผู้ชายที่ต้องสงสัยนะฮะ
คือเขาเข้าไปแอบที่ร้านสะดวกซื้อเมื่อกี้เนี่ยแล้วเอาตัวไปสอนอนางเลิ้ง
วุ่นวายที่บอกก็คือมวลชนตามไปขอดูหน้าหน่อยไอ้คนไหนนะที่มันยิง
เหตุวุ่นวายที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะสาขาผ่านฟ้านะครับเกิดขึ้นในช่วงประมาณห้าทุ่ม
หลังจากยุติการชุมนุมแล้วนะครับมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งใช้ปืนยิงใส่วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งรับประทานอาหารกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

ที่ใช้ก่อเหตุได้หนึ่งกระบอกจากนั้นก็เข้าไปเจรจากับ
กลุ่มกาดแล้วก็มวลชนที่อยู่ด้านนอก
นะฮะด้านนอกร้านสะดวกซื้อที่เขาล้อมร้านเอาไว้เนี่ย
นะครับขอให้เปิดทาง
จะเอาตัววัยรุ่นชายต้องสงสัยไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
คุณผู้ชมครับระหว่างที่ตำรวจนำตัววัยรุ่นชาย

คุณผู้ชมครับ เกิดเหตุชุลมุนขึ้นอีกครั้งครับ
พอกาดอาชีวะเนี่ยฮะจังหวะนี้ครับ
แล้วก็กลุ่มมวลชนจำนวนนึงนะครับพยายามรุมเข้าไปประชาธรรม
นี่แหละครับนี่เห็นไหมเราวงไว้เนี่ย
เหล็กแหลมจะเข้าไปแทงนะฮะ
จะไปแทงวัยรุ่นชายต้องสงสัยที่กำลังถูก
นำขึ้นรถควบคุมเนี่ยครับดีนะ
ตำรวจเนี่ยคว้ามือเอาไว้ได้ครับคุณผู้ชมครับ

ดีนะวุ๊ยเขี่ยงเอเดาละครับ

ที่สุดรองมอเลศ์นะครับ

คุณผู้ชมครับ ระหว่างนำตัววัยรุ่นชายต้องสงสัยไปสอนอนางเลิ้ง
ปรากฏว่ามีกาดอาชีวะสองคนเขากระโดดเกาะรถไปด้วย
พอไปถึงสอนอนะครับตำรวจก็เลยเอาตัวกาดอาชีวะสองคนนี้ไปสงบสติอารมณ์
ทำให้กลุ่มกาดอาชีวะและมวลชนที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อคราวนี้ตามไปสิ
ตามไปสอนอนางเลิ้งหนึ่งล่ะจะไปขอดูหน้าวัยรุ่นชายต้องสงสัย
แล้วก็จะให้ปล่อยกาดอาชีวะสองคนที่เกาะรถมาด้วยนะครับ
เกิดการคว่างปลาสิ่งของแล้วก็พยายามบุกเข้าไปในรั้วของโรงพักครับ
ตำรวจต้องประสานขอกำลังจากกองร้อยควบคุมฝูงชน
พอสอนอนางเลิ้งเอาไม่อยู่แล้วนะฮะแต่ระหว่างนั้นครับ
มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะครับซึ่งมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ถ่ายเอาไว้ได้ครับคุณผู้ชมฮะเอาเราไปดูบรรยากาศช่วงนี้อีกทีครับ
ตำรวจยิง ตำรวจยิงตำรวจยิง
มันจะยิงมันจะยิง
มันยิงมันยิง บอบอบอบอบ
ภาพ
ขณะที่สถานการณ์ยังหน้าสิวหน้าขวานครับคุณผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนิมิตรนูโพนทอง
ท่านผู้กำกับสนนางเลิ้งครับ
เรียกหัวหน้ากาดอาชีวะมาเจรจา
แล้วก็ให้เอาตัวกาดอาชีวะสองคนที่เกาะรถควบคุมนะฮะ ผู้ชายที่คิดว่าเป็นคนยิงเนี่ยตอนเกาะมาตอนนั้นนะก็ ปล่อยโดยไม่มีการตั้งข้อหา
เหตุการณ์มันก็ลดความรุนแรงลง
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเมื่อสักครู่เอาไว้ได้คุณผู้ชมครับ
มันยังไม่ชัดเจนในข้อเท็จจริงฮะ
ต้องบอกแบบนี้นะครับ
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็เห็นเป็นอย่างหนึ่ง

เชื่อว่าตำรวจผู้ปฏิบัติงานจะไม่ยิง

เข้าไปทำลายทรัพย์สินของทางราชการมากกว่า
ท่านบอกว่าจะสอบสวนเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา
ทำให้มวลชนและกาดอาชีวะพอใจครับ
แล้วตอนนั้นก็เดินทางกลับกัน
นั่นคือความชุลมุนและความเคลื่อนไหว
เหตุชุมนุมทางการเมืองเมื่อวานนี้